ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ก็คือคุณคิตตี้คริสติน่านะครับ
ก็ได้ออกมาแถลงแล้วนะฮะ

นี่ลูกนะครับน่ารักเชียวนะครับ

ส่งตัวเข้าโรงพยาบาลด่วนเมื่อเก้าพฤษภาคม
นี่ภรรยานะฮะคุณคิตตี้มาพร้อมกับคุณหมอด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นี่เองนะครับ
แพทย์ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจของโรงพยาบาลบำรุงราช
แล้วก็ขวามือสุดนะฮะพี่เอสุภชัยผู้จัดการส่วนตัวของคุณเอสนะครับ
ข้างคุณหมอนะฮะที่นั่งอยู่นะครับนั่นก็คือคุณคริสติน่า ภรรยาคุณเอสนะครับ
ได้ร่วมกันแถลงอาการป่วยของคุณเอสนะครับ
โดยบอกว่าตอนนี้ที่เอสเข้ามาเข้ารับการรักษาเนี่ย
เข้ามารับการรักษาด้วยอาการภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันนะฮะ
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน
โดยในกรณีของเอสนั้นคุณหมอบอกว่าอยู่ในขั้นรุนแรงนะครับ
การทำงานของหัวใจผิดปกติลดลงมาก
ทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรง
เป็นสาเหตุทำให้หัวใจหยุดเต้น
ตอนที่ถูกส่งตัวมาถึงโรงพยาบาลบำรุงราช
ขณะนั้นอยู่ในขั้นวิกฤตมาก
หลังจากให้ยาผลตอบสนองน่าพอใจ
อาการค่อยดีขึ้นตามลำดับ
จนสามารถลดการใช้เครื่องช่วยหายใจและเครื่องพยุงชีพ
จนวันนี้นะฮะยี่สิบสองมิถุนายน

แต่ยังต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
หลังจากนี้ต้องรักษาเพิ่มเติมโดยแพทย์

เพื่อฟื้นฟูในระยะยาว
มาอยู่ในห้องพักปกติแล้ว
ก็สามารถมีภาวะรับรู้แล้วก็สื่อสารได้ การทำงานของหัวใจของผู้ป่วยเนี่ยกลับมาใกล้เคียงปกติแล้วนะครับ แต่ว่ายังต้องอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดณตอนนี้วันนี้
การทำงานของไตนะครับฟื้นกลับมาได้อย่างเป็นที่น่าพอใจ มีการหยุดฟอกเลือดไปแล้ว แล้วก็ผู้ป่วยสามารถกลับมาปัสสาวะได้เองนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งการฟอกไตแล้ว เรื่องของสมองหลังจากที่ทีมแพทย์เริ่มพยุงระบบไหลเวียนโลหิตได้
ผู้ป่วยเริ่มมีการฟื้นตัวของภาวะรับรู้
แล้วก็สมองเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นตามลำดับตื่น

แล้วก็สามารถสื่อสารง่ายได้
เท่านี้ที่สามารถอัปเดตได้ครับ
แต่ตอนที่วูบแล้วก็ หมดส ติ การทำงานของ หัวใจกับปอด ผู้ป่วยเนี่ยกลับ มาใก
เลยต้องปั๊มหัวใจเนี่ยหยุดหายใจถึงยี่สิบนาทีนะฮะ
คุณหมอบอกแล้วก็หลับไปแปดวัน
แต่ก็สามารถช่วยเหลือให้กลับขึ้นมาได้นะครับ

บอกว่าหลังจากที่สามีฟื้นขึ้นมา
ประโยคแรกที่พูดเนี่ยแม้จะสื่อสารได้ไม่ชัดเจน
แต่เหมือนกับเขาก็สับสน
คิดว่าตัวเองกำลังทำงานอยู่
คิดว่าตัวเองกำลังเข้าฉากถ่ายทำละครอยู่นะฮะ
โดยถามภรรยาบอกเอ๊ะฉากต่อไปคืออะไร
A clear sentence or something when he first came back. Like uh, he was quite confused and um, yeah, it seems like he's still in a working mode. He thinks he's still at work. Yeah. So it, it was it was more like something like he's on the set and like he asking what is the next scene. คุ ณหมอช่วย เสริม ด้ว ย ก็ได้ครับ ภรรยาคุณเอสบอกว่า
ตอนนี้ลูกสาวก็มีความสุขมาก
ที่เห็นคุณพ่อสามารถพูดคุยยิ้ม

เพราะว่าคือน้องยังไม่เข้าใจว่า

แล้วก็แบบหลับตั้งหลายวันนะครับ
ทำไมไม่สามารถร่วมกันทำกิจกรรมได้เหมือนกับที่เคยทำ
ถือว่าเป็นช่วงยากลำบากของครอบครัว
แต่เชื่อว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่ง

ผู้จัดการส่วนตัวครับของคุณเอสนะครับ
พี่เอบอกว่าตอนมาเยี่ยมเอสเนี่ย
เอสจำพี่เอได้นะฮะ เกินปาฏิหาริย์ในเนี่ยค่ะก็คือเห็นน้ำตาไหลอดไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่คาดหวังอะค่ะมันเหมือนกับ
คงต้องใช้เวลาในการพักฟื้นหน่อยนะครับ

ว่าจากประวัติของเอสเนี่ยคือความจริงแล้วก็แข็งแรงนะครับอายุก็เพิ่งสามสิบหกปี
ไม่มีประวัติโรคหัวใจด้วยแต่ว่าโรคที่เอสเป็นสามารถพบได้ทุกช่วงอายุ
ตั้งแต่เด็กหรือว่าผู้สูงอายุโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน
ส่วนหนึ่งอาการของโรคมาจากการทำงานเยอะ ทำให้สุขภาพแย่ลง
นี่คือภาพล่าสุดที่เราได้รับมานะฮะ
จากทางครอบครัวคุณเอสนะฮะ
จะเห็นว่ายิ้มเลยนะฮะอาจจะดูผอมไปหน่อย
คุณหมอบอกมันเป็นไปได้ของคนที่ทำงานเยอะ
สุขภาพก็แย่ลงแล้วไปเจอภาวะเครียดอ่า

งานดีเบตเลือกตั้ง ใช่ค่ะแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่อากาศร้อนมากๆพอดีเลย
คุณหมอบอกไม่ใช่ปัจจัยหลักนะฮะไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้สุด
แต่เป็นเรื่องของสุขภาพการพักผ่อนและภาวะเครียดนะครับ
จากนี้ไปก็ต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูรักษานะฮะ

ซึ่งยังไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่า
ต้องใช้ระยะเวลาอีกเท่าไหร่ถึงจะออกจากโรงพยาบาลได้
แต่ก็ได้เห็นรอยยิ้มที่ยิ้มแย้มของคุณเอสแล้วนะครับ